ในเรื่องคำสั่งและประกาศคสชวันนี้ก็มีหลายเรื่องด้วยกันที่หารือ
เรื่องแรกก็คือเรื่องสถานการณ์ เรื่องความสงบเรียบร้อยในช่วงพิธี
พระราชพิธี ก็ได้รับการรายงานมาทุกอย่างได้ได้เตรียมการไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในส่วนของคำสั่งประกาศคสชตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนี้ก็ให้ฝ่ายกฎหมาย
บางกฎหมายที่มีความจำเป็นอยู่ก็ให้หน่วยงานนั้นได้ไปปรับปรุงเป็นกฎหมายปกติต่อไปนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คำสั่งใดที่รับการปฏิบัติไปแล้ว
ไม่มีความจำเป็นเราก็จะยกเลิกให้หมดนะครับ